ยายแคล้วยายแคล้วก็อยากตายเหมือนกัน
ก็คิดดูสิขายที่มาได้เก็บตังค์มาทั้งชีวิตจะมาใช้บ้านปลาย
ตอนนี้แปดสิบห้าแล้วนะดอมเกือบหกล้าน
โอ้เพื่อนบ้านจัดการอีท่าไหนไม่รู้
ยายเหลืออยู่สี่สิบกว่าบาท
ยายแคล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากจะตายทุกวันนี้นะ
กู้หนี้เข้ามานะแล้วมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ย
นี่ค่ะยายแค้วพึ่งพิงอายุ๘๕
เป็นชาวอำเภอบ้านหมอที่สระบุรี
บอกว่าฉันโดนเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเหมือนชื่อลี
ลีน่ะมาตีสนิทคือก็เห็นว่า

ยายเออนี่อายุเยอะแบบนี้ต้องไปหามดหาหมอเนี่ย
ตังค์จากที่ไหนเนี่ยอ๋อฉันก็พอมีบ้างละจ้
ตั้งจากที่ไหนเนี่ยนะคะ
ลีเพื่อนบ้านเนี่ยก็ทำทีมาขอยืมเงิน
แล้วอ้างว่ายายเดี๋ยวให้ดอกเบี้ยนะยายแคล้วหลงเชื่อ โดนหลอกพาไปเบิกตังค์แต่กลายเป็นว่าไปทำบัญชีใหม่ด้วยอะจากเดิมนะมีบัญชีออมสินสาขาบ้านหมอใช่ไหมอะก็เปลี่ยนไปเป็นออมสินสาขาอำเภอพระพุทธบาท โอนตัง เออ
ทั้งหมดใส่บัญชีใหม่เลยแล้วก็แอบทำบัตร เอ ที เอ็ม เก็บไว้ด้วย
เพื่อนบ้านที่ชื่อลีคนนี้ ยายก็เล่าต่อว่าเนี่ย
พอทำสมุดบัญชีใหม่นะเขาก็เก็บสมุดบัญชีเอาไว้
เก็บบัตรเอทีเอ็มยายเคยขอคืนแล้วเขาไม่ให้
แต่กลายเป็นว่ามันไปแอบกดตังค์ออกมาใช้เรื่อยเป็นปี
เงินที่เหลืออยู่นะคิดดูสิคือเก็บมาทั้งชีวิต
แปดสิบห้า ปีนะ มีเงินเก็บอยู่ ห้าแสนดอม
ไปขายที่ยี่สิบไร่ได้มาห้าล้านเอารวมแล้วกับเงินเก็บ ห้าแสนห้า ล้านห้า ห้าล้าน ห้า
แล้วกลายเป็นว่าไปหมดเลยจริง ยายแล้วยายใช้จ่ายยังไงทุกวันนี้
ยายต้องไปกู้ตังค์เข้ามาแสนนึงจะเอามาใช้กินใช้จ่าย
เครียดยายไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วเนี่ย ให้เอาเงินมาคืนอามึงเอาไปทางไหน มันบอกเอาไปฝังดินไว้เอาก็มีแต่ขี้เว้ยไปใส่ไหฝังดินเถียงกันไปให้อีเลียเงินมาคืน
ทีนี้คุยกับยายแล้วใช่ไหมคุยกับหลานสะพ้ายยายบ้างค่ะ

ลิตาคมกรดอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่าไง
เนี่ยมารู้ว่ายายถูกแอบกดตังค์ไปเนี่ย
ตอนที่ฉันมาขอยืมตังค์ยาย
ยายก็บอกว่าโอ๊ยสมุดบัญชีอยู่ที่ลีโน่นแหละ

แล้วตั้งใจว่าเอออย่างน้อยไม่เป็นไรสมุดบัญชีไม่อยู่ใช่ไหม
เอาบัตรประชาชนยายละกันจะเบิกตังค์ออกมา
พนักงานไปดูแล้วก็แจ้งว่าอ๋อเงินไม่เหลือแล้วค่ะ
เพราะว่าถูกทยอยกดออกไปตั้งแต่กรกฎาปี หกห้า
กดไปรวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง

ทีนี้ก็เลยพายายไปแจ้งความเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาที่ผ่านมา
แล้วพอไปแจ้งว่าคนที่ทำแบบนี้กับยายชื่อลี

มีคดีจ้างวานค่ารวมอยู่ด้วยนะ
แล้วพอหลังจากที่แจ้งความนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้นางลีคนนี้เนี่ยแหละ อ๋อ
คิดดูสิจับขังด้วยนะตำรวจขังได้สี่สิบห้าวันก็ปล่อยตัวออกมา

พนักงานสอบสวนสพพระพุทธบาทอ้างบอกว่า
อายการโทรมาบอกว่าให้สอบปากคำยายใหม่
เพราะว่าสำนวนที่ส่งไปมันคือสำนวนอ่อน
แต่พอพนักงานสอบสวนเรียกตัวยายไปสอบปากคำเสร็จ
บอกว่าไงรู้ไหม ส่งเรื่องต่อไปศาลจังหวัดสระบุรีไม่ทันน่ะ ว่า

ทีนี้พอลีถูกปล่อยตัวออกมาตามมาขู่ฆ่ายายถึงบ้านเลยนะ
ยายก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากได้ความช่วยเหลือ
ยายก็ไม่รู้ว่าลีเขาเป็นคนมีอิทธิพลหรือเปล่า
เขาก่อเหตุอะไรแบบนี้มาประวัติติดตัวสิบเอ็ดคดี

ยายยกมือไหว้ขอ นักข่าวแบบนี้ อืม สงสาร
อยากตายไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่แล้วไม่มีเงินหมดแล้ว